ซูซูดีแม็กปิ๊กอัพดีสุด สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ เออดูช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงไม่สบายเหรอคะพี่ ให้เยอะ

เออวันนี้แองจี้ดูซึมจริง

ไม่ก็ช่วงพักแป๊บนึงไปลองนวดดูคุณแม่
แล้วเขากดใจมากเลย

เป็นหมอหมอนวดผู้หญิงค่ะ
ใช่ค่ะ คนเลิศไม่ต้องเออ

ลืมมาเลย แต่ช่วงนี้สงบปากสงบคำกลัว ทำไมอีกอะ เดี๋ยวมีคนโทรหาอีก คนโทรหาเยอะช่วงเนี้ย โอ้ใครๆก็อยากโทรหาเขา เหรอ
เรื่องอะไร เมื่อวานก็แสดงก็กลัวเหมือนเกินไปลูกสาวพยายามไม่เหมือนแล้วก็คนที่บอกว่าเหมือนจังเลยอะ เหมือนอะไรเธอ เหมือนใหม่ละ
ชดา เอาไปเรื่องแรกก่อนนะครับพ่อหมอโหด

สยองคุณจะอุ้ยทำไม คุณนี่มันจริง คุณน่ากลัว โหดทุกวัน
เมื่อวานนี้วันที่สามสิบสิงหาคม

บอกว่าเมื่อเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
ร้อยตำรวจเอกรหัสชัยศรีสุมังนะครับ
เป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่ที่สนคันนายาว
ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีผู้เสียชีวิต

แขวงท่าแรงนะครับเขตบังเขน
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูงนะครับ
บริเวณริมคลองหนองจราเข้บัว
ที่ใต้ถุนบ้านครับไปเจอนี่ฮะ
กล้กับโต๊ะหินอ่อนไปเจอนางสาว
มานิดคงวิเศษอายุห้าสิบสี่ปี
สภาพศพนะครับนอนหงายท้องอยู่

กางเกงขาสั้นสีดำที่บริเวณใบหน้าเนี่ยถูกแรงระเบิดนะครับ
แล้วก็มีเลือดกระจายเต็มพื้นเลย

หลังจากนั้นนะครับนางสาวสสิทรเริงพงพันธ์อายุ สี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ได้มีการกล่าวนะครับ
บอกว่าเมื่อหัวค่ำเนี่ยตนเองแล้วก็ผู้ตาย
ได้ชวนกันไปอาบน้ำมนต์เพื่อสะดอกเคราะห์
โดยมีนายวิโรธสำรานเกตอายุห้าสิบปี

ระหว่างที่ตนเองเดินออกไปเนี่ย
เพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาอาบน้ำมนต์
ปรากฏว่านางมานิดเนี่ยนั่งรออยู่ที่ใต้แคร่อยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้าน
เมื่อเดินกลับมาอีกทีเพราะว่านางสาวมานิด

สำหรับบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านของ

ซึ่งขณะนี้เนี่ยยังติดคุกอยู่ในเรือนจำ

ภายหลังจากที่เจ้าที่ตำรวจได้มีการ
นำตัวในวิโรธไปสอบสวนที่สนคณะยาว

บอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุยิงผู้ตายเอง

แบบไทยประดิษฐ์ยิงกรอกป่าผู้ตายซะเลย
แล้วก็นำอาวุธปืนเนี่ยไปโยนทิ้งลงในคลองคลองหนองจระเข้บัว

ทางตำรวจเองไม่ปักใจเชื่อในคำให้การ
เนื่องจากลูกชายแล้วก็ภรรยาของนายวิโรธนั้น

แต่ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังติดตามตัวอยู่

หลังจากนั้นได้มีการไปสอบปากคำ

ก็คือทาง ชื่อว่านางสาวมานิดเนี่ยนะครับ
เขาเป็น ร่างทรงคู่กัน ร่างทรง

แล้วก็ทางทางเจ้าพ่อคนนี้นะครับ
ก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นคนยิงจริง

ขัดผลประโยชน์ด้วย ลักษณะอย่างนั้น

ข้างล่าง ก็ใช่ไงปืนเขาลูกกระสุนเขาดี
มาอีกหนึ่งคลิปนะคะก็เป็นคลิประคังยักษ์ลอยน้ำเข้าวัดเขาบอกว่ามัน
ไม่ใช่อภินิหารนะ หรือว่าพญานาคช่วยพยุง ไม่รู้เนี่ยเขาว่ากันอย่างนี้

คังยักษ์จริงจังนะคะ ก็คือระคังนี่เนี่ยนะคะ
มาจากเฟซบุ๊คของคุณพิศนุโอ
ฮิโรคุงนะคะแล้วก็โพสต์คลิปนี้แหละค่ะระฆังพญานาคสร้าง

เคนก็ไม่สามารถที่จะวางตีนเป็ดเพื่อจะยกเข้าไปได้
ก็ต้องให้ระคังเนี่ยลอยไปลอยน้ำอ้อมประตูโขงนะคะ
แล้วก็ยกขึ้นรถเพื่อเข้าวัดต่อไปอีกทีนึง
ก็นำมาช่วยเอาไว้ได้เยอะทีเดียวเรียกว่าน้ำช่วยพยุง
ก็ไม่ต้องแบกไง ไม่ต้องแบกใช้น้ำแล้วก็ลอยไปเรื่อย
ก็มีรายงานเพิ่มเติมบอกว่าระคังเนี่ยออกเดินทางจาก
โรงหล่อดังกังวานอำเภอพิบูรมังสาหารจังหวัดอุบลเลยนะคะ
เมื่อเวลาสิบเก้านาฬิกาของวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมก็ไปถึงวัด
เวลา สิบเก้า นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมใช้เวลาในการเดินทาง
ลอยน้ำมายี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มเลยเพื่อถวายวัดป่านวลแพง
ตามความประสงค์ของคณะเจ้าภาพแล้วก็ศิษยานุสิต
เพื่อที่จะบำรุงแล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนาเป็นถาวรวัตถุคู่วัดสืบไปนะคะ
ล่าสุดหลวงปู่บุญอุ้มอาพัสโรเจ้าอาวาสวัดป่านวลแพง
ก็เปิดเผยบอกว่าสาเหตุที่ระคังไม่จมน้ำเนื่องจาก
วิธีการนำถังศูนยากาศผูกติดไว้บนส่วนหัวของระคัง
เพื่อที่จะให้ส่วนที่หนักที่สุดประคองหัวไม่ให้จมน้ำ
ซึ่งก็บอกว่ามีระดับความลึกประมาณห้าเมตรเลยทีเดียวนะ

พร้อมกับใช้กำลังแรงคนช่วยกันดึงระคังเรื่อยมาจนถึงบริเวณวัดแล้วก็
ใช้เครนยกอีกทีขึ้นมาใส่รถแล้วก็ขับเข้าไปที่วัดได้
ก็ใช้หลักก็คือเอาอะไรลองข้างล่างเพื่อที่จะ
เมื่อวานนี้มีการเตือนมาบอกว่าให้ช่วยกันหาเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนอเมริกัน
เขาบอกว่าเด็กหายไปสิบเอ็ดคน ปรากฏเจอแล้วสิบเอ็ดนักเรียนอเมริกันนะฮะ ไปไหนอะ
หลงป่าอยู่ที่ห้วยตึงเท่าหลังทหารมทบสามสิบสามเนี่ยบุกเข้าไปช่วยเลยนะฮะ
เกิดมาเวลาประมาณเที่ยงคืนสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็ผู้จัดการสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
นำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารจากมณฑลทหารบกนะฮะที่สามสิบสามเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพแล้วก็ดอยปุ๋ยเนี่ย
เข้าไปทำการช่วยเหลือนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวอเมริกันสิบเอ็ดคน
เป็นผู้หญิงสิบน้อง ผู้ ชายคนเดียว โอ้โ ห
อายุของพวกเขาอยู่ที่ระหว่างประมาณสูงสุดคือ ยี่สิบสอง ปี
อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสอง คือเดินทางนะฮะเข้าไปวิ่งนะครับ
หรือวิ่งแบบผจญภัยบนพื้นที่ธรรมชาติป่าภูเขาเหนืออ่างเก็บน้ำ
ห้วยตึงเท่านะฮะอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ย
ออกจากพื้นที่บริเวณหน้าผาเหมือนแบบว่า ตรงน้ำตก
มันจะเป็นน้ำตกพอดีหลังด้านอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าเนี่ย
เนื่องมาจากพระราชดำริที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
โดยการกู้ภัยครั้งนี้เกิดหลังจากที่ได้รับการประสานงาน
จากตำรวจการท่องเที่ยวเชียงใหม่ว่ามีนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวอเมริกันเนี่ย
ได้เดินหายเข้าไปในป่าตั้งแต่บ่ายสองโมงสิบสี่นาฬิกาของวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม
โดยนักแรงแรกเปลี่ยนชาวอเมริกันกลุ่มดังกล่าวเนี่ย
อย่างแรกเลยก็คือเป็นไฮไลท์อะเนาะก็ต้องเรียกรถรถสี่ล้อแดง
ช จากมชเนี่ยมาส่งที่ใกล้ลานพระพุทธรูปภายในอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่า
จากนั้นเด็กเขาก็เริ่มเดินป่าเดินป่าเข้าไปยังน้ำตกตา ตาดหมอกนะฮะ
และแต่เดินหลงทางจนหาทางออกไม่เจอจนเข้าช่วงค่ำ
โชคดีในพื้นที่เนี่ยมีสัญญาณโทรศัพท์ว่ะตรงนี้โชคดี
บอกได้ว่าอยู่จุดไหน จึงขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เมื่อเวลาทุ่มหนึ่ง
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เดินทางไปช่วยเหลือตามแผนปฏิบัติการช่วยเหลือค้นหาทั้งทางบกทางน้ำ
ป่าเขาน้ำตกที่อ่างเก็บน้ำจึงเท่าจัดทำไว้เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ฝึกซ้อมแผนเป็นประจำเขาปกติเขาฝึกซ้อมกันอยู่แล้ว
จนสามารถนำตัวออกมาได้เวลาประมาณห้าทุ่มห้าสิบนาที
โดยเจ้าที่ระบุว่าการช่วยเหลือครั้งนี้เป็นด้วยความยากลำบากพอสมควรนะ
มันอยู่ตรงจุดมันอาจจะพลาดตกลงมาได้ทางเจ้าที่จึงเอารถกระบะโฟร์วิวเนี่ยเดินเข้าไป เพื่อจะเอาช่วยออกมา ก็ทั้งหมดแล้วนักเรียนแลกเปลี่ยนของ
เป็นคณะวิทยาศาสตร์ของมชนะฮะเพิ่งเดินทางมาถึงเชียงใหม่ได้หก
แล้วยังลูกพี่หนกกลับไปปฏิบัติธรรมกลับไปมาแล้ว เขาไปอยู่บ้านเพื่อน หลงไปไหนคะหลงไปไหนตกลง

มินของผมมาให้คุณกินบ้าง อ่าโทมิน เดี๋ยวมาให้คุณกิน หลับเลย ทำวิตามินด้วยเหรอ หลับสนิทชิดเชื้อเลย เหรอแล้วมันจะดีเท่า พี แปดสิบที่ฉันกินอยู่เหรอ ดีสิ ชื่อโทมิน เอาสิมีความบัฟกันเองเออ

เพราะเด็กที่รอจะจี้จี้คุณแม่อยู่นะ เออพอคุณแม่

ใช่โหเป็นไงเขารู้ทุกอย่าง

อยู่ด้วยกันนี่แหละ หมายถึงเขาเบื้องหลัง อ๋อ เบื้องหลัง

เพราะว่าตอนที่ถ่ายอะไรนะสปอร์ตมดดำก็ต้องยืนอย่างนี้ ไอ้บ้า

ขวัญอ่อนดีจังเลยนะพูดถึงว่าแม่อัววัวปุ๊บก็ขวัญอ่อน นะฮะ
อยู่ที่บ้านเลขที่สิบเจ็ดหมู่ที่สิบเก้าที่ตำบลตลาดไซอำเภอชุมพวงที่โคราชที่นครราชสีมาเนี่ย
แม่แม่วัวเนี่ยที่บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยเลี้ยงเอาไว้เนี่ยได้คลอดลูกแฝดออกมาเป็นแฝดห้าตัวเลยนะ
ซึ่งมันมันก็แปลกดีกับการวัวที่คลอดเป็นแฝดห้าตัวซึ่งเป็นการคลอดก่อนกำหนดทั้งที่มีอายุครรภ์เนี่ยเพียงเจ็ดเดือน นะ

มีตำหนิเหมือนกันหมดเลยเหรอ?

ได้ซื้อวัวตัวดังกล่ามาจากพ่อค้าวัวในหมู่บ้าน

วัวก็กำลังตั้งท้องอยู่ประมาณสี่เดือน
โดยเป็นท้องแรกของแม่โวตัวดังกล่าว

ใช้วิธีการผสมแบบธรรมชาติ

เช้าตรู่เนี่ยนะฮะเจ้าขาวแม่วัวเนี่ยได้มีอาการแปลก
กเหมือนวัวกำลังจะตกลูก จึงได้ให้แจ้งให้สัตวแพทย์ทราบ แต่ปรากฏ
ว่าไม่นานแม่ตัวแม่แม่วัวเนี่ยก็ได้คลอดลูกแฝดออกมาจำนวนสามตัวและต่อมาก็ได้คลอดต่อกันอีกสองตัวรวมกันเป็นห้าตัวเนื่องจากอายุครรภ์

โดยวัวทั้งหมดมีร่างกายสมบูรณ์ดี

เนาะก็เนื่องจากเชื่อว่าลูกวัวทั้งหมด
จะเอาโชคเอาลาบมาให้

เขาต้องตีเป็นเลขกันแล้วไง
เดี๋ยว๕แล้วทำไมสี่

สี่ ยี่สิบ ตายมันก็ต้องศูนย์สิ

เออเหรอ แล้วก็มี อันนี้เขาตีกันมานะผมไม่เกี่ยว

หมู่สิบเก้า เออตัวผู้สามตัวเมียสอง ตัวผู้สามตัวเมียสองไง รวมกันห้าตัวสามสองห้า

ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้โลกออนไลน์
ชื่อว่าในศรีช้างอยู่

ทำมาแล้วเนี่ยหลายครั้งออกอุบายโดนหมากัด

เรื่องเนี่ยไปเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะฮะ

โดยป้าเสื้อสีขาวเนี่ยเขาก็มีรูปให้ดูนะครับ
อ้างว่าโดนสุนัขบ้านของเขาเนี่ยกัด

ป้าเนี่ยก็เดินมาหาช่าง

เขาเป็นโต๊ะสนุกเกอร์

บอกว่าโดนหมาที่บ้านเนี่ยกัด

ป้าแกก็โชว์รอยแผลที่กัดให้ดูนะครับ

ไปเอายาจากไหนมาทาเนี่ยป้า

เป็นเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวของเจ้าของเพจนี้นะฮะเขาเป็นเจ้าของหมา

พี่ชายเนี่ยก็เลยโทรมาบอกว่าเกิดเรื่องแล้ว
เพราะเราไม่มีหลักฐานอะไรเลย
เราก็ต้องรับผิดชอบเขานะในฐานะที่หมานี่เป็นหมาเรา

ที่ไปเล่นสนุกอยู่ที่ร้านของเขาเนี่ย

บอกว่าโดนหมากัดเหมือนกัน

เพราะหมาบ้านพี่เนี่ยตัวแล้วจะตุ่ม
ตัวเล็กกระปิ๋นจะไปกัดป้าได้ยังไง

บอกป้าเนี่ยจะโอ้โหข้ามไปขนาดนั้นได้ไง

ทีนี้เขาเลยตั้งข้อสันนิษฐานขึ้นมาอย่างนี้บอกว่า
ข้อหนึ่งเนี่ยหมาของเจ้าของบ้านคนนี้
เจ้าของโต๊ะสนุกเนี่ยแก่แล้ว

แล้วมันก็ไม่เคยกัดใครด้วยฟันหักหมดปากนะ

สองป้าเนี่ยไปเอาเบตาดีนมาจากไหน

บอกลองไปดูในกล้องแล้วไม่น่าจะมีนะ
ข้อสามป้าเดินตามบ้านไปทั่วเลย
ว่าโดนหมากัดไปบ้านนู้นบ้านนี้ไปทั่วหมดนะฮะ

เดินตรงดิ่งเข้าหน้าปากซอยบ้านเราเลย
คงไม่ใช่มาเล่นคงไม่ได้มาเล่นสนุกเกอร์แน่

แล้วก็ไม่มีวิแววว่าหมาจะกัด

เขามีการไปตรวจสอบไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว

หลายเคสแล้วหกรายด้วยกัน
จากข้อมูลเก่าเนี่ยบอกว่าหกรายนะ
บอกว่าเอ่อทำมาหลายปีบางรายโดนเมื่อสองปีก่อนนะฮะ
เรื่องนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะช่างเข้าไป

นี่แหละฮะมีล่าสุดแล้วเนี่ยล่าสุด
ดำบอกนะครับว่า สิบสาม รายแล้วก็มีแม่ชีอีกหนึ่งรายรวมเป็น สิบสี่ รายนะครับ สิบสี่ราย

ห้าร้อยบ้างนะฮะพันหนึ่งสองพัน สองพันเจ็ด สามพันบาท

พูดถึงหมาหมาเมื่อวานหมาของสองผัวเมียโจรนั่นน่ะ

หมากลายเป็นฮอตฮิตปิดนี่

แต่มันก็ไปอยู่ในของกลางด้วยเธอเอามา

ไม่ใช่คาดตาหมาตอนออกเป็นข่าว อย่างนี้เลย

เขาจะรู้ว่าน้องเป็นใครเพราะน้องเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่อะ

เพราะน้องเป็นไร้เดียงสาเพิ่งกำลังจะเอาไปทำเคส

นี่ไงคนก็แชร์กันทั่วไปหมดเลยเห็นไหม

เนี่ยขาดจริง

ปิดทุกรูปเมื่อวานหมาออกอากาศ
หมาเป็นทุกคนพูดถึงหมาหมดเลย

นางเอกคาดหมาหมดเลย
คาดหน้าหมาแต่ว่าเออ

หมาเขาไม่รู้เรื่องเลยเพราะไอ้คนนี่แหละ หมา
ก็ดีแล้วน่ารักดีออก

น้องหมาไปเจอตรงไหนก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าคาดเขาไว้เพราะเขาก็ไม่รู้
ไม่ได้เดี๋ยวคนจำได้ว่าหมาตัวนี้เป็นหมาของโจร

เริ่มจากอุ้มลูกอุ้มลูกสามคนอุ้ยเมื่อวานนั่งดูข่าวเขา

นี่แหละดูจากไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยสนุก

ลูกเนี่ยสามคนอุ้มจนลูกโตทำมาสิบห้าปีได้ทรัพย์สินยี่สิบล้าน

โอ้โหเขาทำกันเป็นเป็นนั่นเลยเป็นแบบเป็นล่ำเป็นสรรเลยนะฮะแล้วตำรวจเก่งจริงที่ไปจับได้เนี่ย
จับได้ที่ผลโยธินห้าสิบกว่า เขาตีระแวกไว้เลยว่าต้องอยู่ที่นี่แน่อยู่ที่นี่แน่
แล้วก็ตามเช็คเลยว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนปรากฏไปเจออยู่ที่นี่
ที่ซอยห้าสิบกว่าเขาตามไปเลย
จริงตำรวจก็ เก่ง ถ้าจะทำ นะ เจอ ไม่มี ใครแจ้ง เบาะแสนะเขาตามไปดูเอง
ไปเจอจริงก็นั่นไงเออแล้วคือสองคนผัวเมียทั้งคู่นี้นะ
เขาไม่มีอาหารกินใช่ไหมเขาก็จะให้หลานของเขาเนี่ยจ้างหลานชายหมื่นนึง
เอาไปซื้อให้ บอกว่าไปหาข้าวมาให้เขากินหน่อย
โดยที่ไม่ได้บอกหลานชายว่าตัวเองเป็นโจร

แต่บอกว่าตัวเองป่วยให้เอาข้าวมาให้กิน
หลานชายก็เป็นคนนำส่งข้าวส่งน้ำให้

ลูกสามคนแล้วก็บอกมีทั้งบ้านมีรถสามคันด้วยนะ

ชอบเอาทองเอาอะไรใส่กระเป๋าอะ

นางใส่ทองไว้ยี่สิบบาทเธอพระคง
ทำเป็นเอาแบบว่าเอาหมามาวิ่งเล่นแล้วก็สั่งของเยอะเยอะเนี่ย
ไปซื้อแหให้เขากางแห
เมตรเขาก็กางเต็มร้านเลยสุดท้าย

แล้วก็เงินได้มาชื่อเปลี่ยนบ่อยเห็นไหมไม่ต้องหมอดู
แต่ที่มันเจ๋งตรงไหนรู้ไหมในระหว่างที่ตำรวจตามจับเนี่ยนะ
ล่าสุดเนี่ยสองสามวันก่อนเนี่ยยังอุตส่าห์เอาของที่ขโมยเนี่ย

คือนางไม่ได้กลัวใช่ไหมไม่ได้กลัวเลย
ไม่แต่นางก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนชื่อ

นางสุดแบบว่าโอ้โหเนี่ยแหละสุดของจริง
พักเบรกของเรื่องข่าวมาดูข่าวดีจากเอสเซนต์กันบ้างค่ะ
ล่าสุดมีสินค้ามาใหม่ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว
แล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตพวกเราแบบสุดเลย
นี่เลยฮะผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรช่วยย่อยสลายขุยผ้า
ซักยิ่งใหม่ยิ่งซักยิ่งหอม
นี่นะฮะต้องถามอย่างนี้ว่าเบื่อกันหรือเปล่า
เสื้อผ้าที่ซื้อมาแบบแพงแล้วก็ชอบมาก
พอใส่ไปเนี่ยนะฮะซักสักพักเนี่ยขึ้นขุยแล้ว นะฮะ เป็น

ซักด้วยเอสเซนต์สูตรย่อยสลายขุยผ้า
ให้เสื้อเรากลับมาเหมือนใหม่ได้นะครับ
เพราะว่านี่เลยค่ะมีสารช่วยย่อยสลายขุยผ้าส่วนเกิน
ทดสอบแล้วว่าได้ผลแน่นอน
แล้วก็นอกจากจะไม่ทำร้ายเนื้อผ้า
แล้วก็ยังมั่นใจได้ว่าซักสะอาด
เพิ่มความสดใสสลายขุยผ้า
ช่วยทำให้เสื้อผ้าที่ดูเก่าด้วยขุยผ้าดูเหมือนใหม่ด้วย
ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะเรื่องความหอมคุณที่ซักเมื่อไหร่

นี่นะฮะใครอยากจะทดลองซื้อไปใช้หา
หรือไปใช้กันนะก็สามารถไปหาได้เลยนะครับทั้งแบบถุงแบบขวดนะครับ
หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป

แต่มันหอมจริงนะ เอาสิ เอาไปได้ไหม เอาไปนะ มันหอมนะเอาไหมคุณ กัญชัย นี่แหละเอาไปแล้ว เนี่ย ค่ะจะได้ไม่เป็น ขุย
เอาแองจี้อะ อะเอา คุณเอาไปใช้นะ คุณอย่าไปกรอกปากนะ เออแองจี้เปลี่ยนทุกวันเปลี่ยน โอ้โหหนุ่มหนุ่มบางที

ที่จะเอาอะ พี่หนุ่มที่บ้านมีคนกี่คน มายูต้องไปซักให้มายู

เอากันไปเลยเต็มที่ ได้ได้ได้ เอางั้นเราไปเอาไปถุงนึงนะ อ้าว เบรกกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเต๋อกับ

ติดใหม่มาก เขาออกมาเคลียร์เลยนะคุณเต๋อไปพูดกับเขาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะมาบอกว่าเขาติดหรือไม่ติด เออไนกี้ฮะ อ้าวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ไนกี้เขากลับช่องวันแล้วเหรอเพิ่งรู้เหมือนกัน เอามาค่ะ เต๋อฉันทวิทย์ก็ออกมาเคลียร์นะคะ เต๋อ

ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีแบบโมเมนต์หวาน
ออกมาให้แฟนได้เห็นกันบ่อยนะคะ
แต่ล่าสุดพระเอกหนุ่มคุณเต๋อฉันทวิทย์
แล้วก็คุณหวานใจของเขาคุณใหม่ดาวิกาก็ถูกเพื่อน

พักหลังเนี่ยฝ่ายชายไม่ค่อยมีเวลาให้กับเพื่อนเหมือนเมื่อก่อนเลย
ก็ทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับสาวสวยของเรานะคะ
เรียกว่าตัวติดกันตลอดเวลาเลย

ก็เลยรีบออกมาชี้แจงทันทีบอกว่า
เพื่อนแอบเมาส์นะว่าพักหลังเนี่ย
ตัวจะติดกับน้องใหม่มากกว่าอีกใช่ไหม
เพื่อนคนไหนครับมีเพื่อนแซวด้วยเหรอ

แค่ผมไม่ว่างผมถ่ายละครก็เจ็ดวันแล้ว อืม
ช่วงเวลาส่วนตัวที่จะได้เจอกันก็ค่อนข้างน้อยนิดนึง

หรือว่าเพราะเราไม่ค่อยมีเวลาไปพบปากกับเพื่อน

จะเป็นแนวโทรคุยส่งข้อความคุยกันแบบนั้นมากกว่านาน

สูสีกันครับพอกันแล้วก็หัวเราะ

ผมเป็นคนที่บอบบางน่าธนุถนอม
ถ้าเขาแกล้งเราแล้วมีความสุขก็ยอมได้ครับ

ก็มีบ้างครับถ้าว่าง
แต่ช่วงนี้จะเจอกันในละครเยอะกว่า

นั่นไงผู้จัดการเป็นผู้จัดแล้วไง

นางสาวไม่จำกัดนามสกุลมาทำ ของช่องวัน
แล้วก็เอาใหม่เป็นนางเอก
แล้วก็เต๋อเป็นพระเอกไงแต่พระเอกมันมีหลายคนไม่ใช่เหรอ

แต่หมายถึงว่าเต๋ออยู่คู่ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
นี่ก็อ่านตามข่าวนะ อ่านตามข่าวไป ตามข่าวตามข่าว

พูดถึงช่องวันก็ต้องคิดถึงพี่บอยทะกลเกียรติวีรวรรณอยู่แล้ว

ล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นว่าไนกี้เนี่ยออกไปเล่นทั้งช่องแปด
ช่องแกรมมี่เรียกว่าเล่นทุกช่อง
เล่นทุกช่องเลยเห็นเพิ่งไปงานกับช่องแปดมาด้วย

ก็ดูเหมือนว่ากระแสของไนกี้เนี่ยจะดูเบาลงอย่างชัดเจน
เพราะตอนที่เขาอยู่ช่องวันเหมือนช่องวันอัดให้แบบโอ้โห

จนล่าสุดมีกระแสข่าวลือออกมาว่า
เจ้าตัวเนี่ยอ้อนจะขอกลับไปอยู่กับพี่บอยทะกลเกียรติแล้วนะฮะ
งานนี้ไนกี้เขาบอกอย่างนี้มีข่าวแววมาว่า

พอดีเพิ่งได้ไปโปรโมทหนังที่ค่าย

รู้สึกถึงบรรยากาศเก่าตอนที่เขาอยู่ที่ช่องวัน

เพราะพี่บอยพี่ป้อนผู้ใหญ่ทุกคนให้โอกาสเรา

เราทุกคนทักทายกันอย่างดีเราก็รู้สึกตื้นตัน
คนเลยมองว่าเนี่ยออกมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วอะ
มันไม่เปรี้ยงเหมือนตอนที่อยู่ช่องวัน

ดีแล้วก็เล่นเขาโชว์หุ่นตลอดเวลาเลยไนกี้

เอาเขาไม่เป็นพระเอกผูกขาดช่องแกรมมี่เหรอคะ?

ช่องแปดเขารับหลายเรื่องนะเหมือนตุมตามอย่างนี้
ตูมตามเป็นนักแสดงอิสระแต่ตูมตามออกมาเป็นอิสระแล้วแบบว่าดูมันดังขึ้น

ฉันบอกอีตุ้มตามน่ะออลากจับมากจริง

ไนกี้ตูมตามออร่าจับรอ
เออ

ก็เหมือนกับว่าออกมาเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงแล้วใครจะมองว่าดอกไม่ดอบก็ไม่รู้
แต่ผมมาทำงานตลอดเจ็ดวันเลยนะครับ
ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองไปไม่รอดเหมือนที่คนอื่นเขามอง
ไม่ครับเรามองว่าถ้านายมีเรื่องไหนที่แบบว่าต่อเขาก็จะเรียก
เอาจริงคือรู้ใช่ไหมว่าไนกี้พี่หนุ่มมันไม่เหลือเงินเลยนะ

เพราะฉะนั้นที่มันอันนี้พูดแบบว่าในฐานะคนสนิทกันเลยนะ

แล้วดาราลูกสาวเต็มตึกแกไม่ไม่ไม่เห็นเขาสนิท ไม่เป็นไร

พี่มันเอาเงินไปรักษาพ่อมันจนมันไม่เหลือเงินในบัญชีสักบาท

คุณแม่บางทีเราก็ต้องปรงปล่อยวางบ้าง

อะส่วนสรุป ใครมาบอกอ๋อผมกินกันสนุกมากเลยครับ

ก็บอกว่าทุกวันนี้เขาก็มีงานเจ็ดวันนั่นแหละ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิด

เขาแค่ขอให้มีงานทำอย่างนี้ไปเรื่อย

ผมแค่ขอให้มีคนให้โอกาสเขาเขาก็โอเคแล้ว

ที่ถูกจับตามองในความสัมพันธ์มาตลอดเลยนะครับ
คู่ของนางเอกสาวนิชานัทนิชา

เป็นวันคล้ายวันเกิดของโตโน่อายุ สามสิบสอง ปี

อายุยี่สิบห้าแล้วนะคือโตโน่เข้าวงการบันเทิงอายุสูงแล้ว

คือนิชาก็โพสต์ภาพคู่แล้วก็มีการอวยพรด้วยนะครับ

ก็ขอให้พลังมันมากขึ้นจนล้นโลกเลย
ดูแลตัวเองดีไม่ว่าจะทำอะไรก็
หวังอะไรก็ขอให้สมหวังทุกอย่าง
ขอบคุณที่ชวนทำแต่สิ่งดีเรื่องดี
มันเป็นพลังงานบวกในชีวิตจริง

เยอะๆนะ อืม มันน่ารักดีเนาะคู่นี้

ขอบใจนะเจ้าเด็กน้อย ขอบใจนะเจ้า

ก็เหมือนเขาว่าฮิฮิอย่างนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ฮิฮิหรือเปล่า

เออตรงนั้นเขาเป็นแฟน

เขาเป็นคู่จิ้นเฉยไม่เป็น แต่โตโน่ชอบทำความดีอะไรเยอะ

แต่เวลาเราถามนิชาเขาไม่ตอบนะ

ก็เห็นนางไปประเทศลาวด้วยกันไปช่วยคนประเทศลาวนี่

ฟนคลับจิ้นเขาเยอะเขาไม่ได้เป็น

แหม ฮะแหมอะไรอะ

เป็นใครเขาทำอาชีพสัมมาหาชีพอะไร
รู้ไปถามพี่ม้าเอาเอง เอาพี่เมย์รู้นี่ อ๋อนางปรึกษาปัญหาชีวิตเหรอ ใน ไหนก็เป็นใครไม่บอกผมดิ
เธอเปิดไอจีเขาบอกมีรูปในไอจีด้วยเหรอเธอ มี ใคร เขาไปล่องลงล่องเรือด้วยกัน
ไม่ไม่ไม่เขาเอางี้เขาไปเจอกันในที่ทำงานที่มาเขา

สักอย่างหนึ่ง นั่นวันวันนั้นทำไมเธอไม่ถามว่าหนูจะได้ผัวรวยๆนางตอบเธอว่าไงนะ

ไม่มีทางหรอกแองจี้ คนรวยๆไหนไปเดินเจอเธอ คุณแอง จี้ฮะตอนนี้พัดคุณบังหน้าหมดกล้องคุณจับหน้าคุณไม่ได้เลย คุณเอาขึ้นหน่อย ไม่ต้องบังนิดนึงช่วงนี้ช่วงนี้กลัวคนมาตี หลายกรณีเหลือเกิน คุณแม่มาก็ ต้องหลบซ่อน
โยนให้หนูตลอด เออทำไมนะนางบอกว่าไงแล้วหล่อนจะได้ผัวรวย
บ้างเหมือนดร คุณแม่หนูจะมีโอกาสได้ผัวรวยเนี่ยอย่างหนู
ชอบดารานะ เวลาเขาเจอกันเนี่ยเขาไปไปไปทำไปเรียนไปลงไปเรียนเขาไปเจอกันได้ยังไง ฮะเฮ้ยไปเจอได้ยังไงเธอ เออเออเออ

เอาละกำลังจะมีตัวน้อยอีกคนนึงแล้วมาเติมเต็มความสุข
ทั้งสองคนคุณเบ้นนี่หยุดทำงานเลยเหรอคุณหนุ่ม
เขาบอก หยุดทำงานเลยแล้วก็เบ้นพรชิตาเนี่ยกับมิคบรมวุฒิเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดทั้งคู่ได้อุ้มลูกสาวน้องปริมมาถ่ายภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
แล้วก็ตอนนี้อายุคันหกเดือนแล้วนะฮะก่อนที่จะยนต์โฉมเบบีน้อยคนที่สอง
ได้ลูกสาวหมดเลยเนาะ น่าจะได้ลูกชายสักคนหนึ่งเนาะจากครอบครัวนี้ตุลาคมคลอดแล้ว
เรียกว่าเป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นมากเลยฮะเนี่ย
เขาขายปูอะไรที่ส่งมาให้เรากินชื่ออะไรนะ ปูไข่อะไรปู เยิ้ม ปูไข่ ไข่เยิ้มใบมิก

นะฮะโอเค นี่อยากได้โทรศัพท์นี้มาก ต่อไป
กล้องถ่ายรูปสวยงาม

ใครก็เป็นเจ้าของได้คุณ อันนี้ราคาดีงามมากจริงเอเสี่ยวหมี่
มีหลายสีด้วยแหละ คุณแม่คุณแม่เป็นนางแบบดีอยู่แล้วกล้องไหนก็ถ่ายสวย โอ้ตายอีบ้า ไม่ไม่

เป็นของเอสเขาถ่าย โอ้ ถ่ายรูปสวย เดี๋ยวจะไปต่อแถว

เคยไปเขาบอกให้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งไป ยืนต้อง รอตั้งแต่ หก โมง รับอีกทีสี่ทุ่มกว่านั่นน่ะ นี่ชวนผมไปเนี่ย ไป เลยต่อกันใหญ่ เลย ก็รอ ไปรอ เออนะ เอ้าใครไปเมาส์คุณวีโอเลตเนี่ยบอกว่าหน้าอกเขาเล็กค่ะเขาบอกร่างกายของ เดี๋ยวปีนี้ฉันจะไปอีกเธอ ปีนี้ฉันจะไปหน่อย

เอ้าเป็นคนตัวเล็กก็แบบว่าแบบ
เขาไม่มีแต่เขาก็ดูเซ็กซี่ แต่นางดูเซ็กซี่นางเป็นคนที่ดูเซ็กซี่

บางคนก็มักจะล้อเรียนเรื่องรูปร่างกันเป็นปกตินะคะ
ทั้งเรื่องความสูงหรือว่าเตี้ยเรื่องอ้วนเรื่องผอมก็สัญหากันมาเอามา
เอามาไม่คิดถึงหัวอกหัวใจคนถูกล้อเลย
ถึงเรื่องที่มีคนคอมเมนต์ล้อเลียนเธอ
เกี่ยวกับขนาดของหน้าอกผ่านไอจีส่วนตัวบอกว่า
วันก่อนนั้นฉันได้เห็นโพสต์เกี่ยวกับตัวฉัน

แล้วคุณรู้ไหมว่าคนพูดถึงฉันว่ายังไง
พวกเขาล้อเรียนเรื่องรูปร่างของฉัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องขนาดหน้าอก

แต่พวกเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาล้อเลียนรูปร่างคนอื่น
อย่างแรกร่างกายของฉันไม่ได้สวยสมบูรณ์แบบ
ฉันเองมีแผลผ่าตัดขนาดใหญ่ตรงที่หลัง

นั้นไม่ได้บ่งชี้ถึงอะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้หมายความว่ายิ่งคุณมีหน้าอกใหญ่กว่า

สิ่งที่ฉันเปลี่ยนได้คือวิธีคิดดังนั้น
ฉันจึงรับได้ในทุกจุดด้อยของตัวเองและ

นางสวยนะ พรุ่งนี้มาวิเคราะห์ตัวเลขกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้ว
ไปกันก่อนแล้วครับสวัสดี ฮะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ